และเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณก็ยังคงมีต่อด้วยเหมือนกันเพราะว่ากรณีที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้นะคะเป็นรังต่อหัวเสือขนาดใหญ่แล้วรูปทรงมันแปลกแปลกจนเจ้าอาวาสก็ยังงงเลยค่ะ นี่แหละคุณผู้ชม รังต่อหัวเสือที่ว่าแปลกก็เห็นอยู่เนี่ยแหละสองรังด้วยกันนะคุณผู้ชม อืม ลักษณะของมันมันจะมียอดแหลมๆหลายคนบอกดูแล้วมันเหมือนกับเจดี
แบบนั้นลักษณะรังมีรังใหญ่และรังเล็กรังเล็กขนาดฐานกว้างประมาณฟุตครึ่งนะคะ
สูงสองฟุตส่วนรังใหญ่ฐานกว้างสองฟุตยาวสามฟุตรูปทรงคล้ายเจดี
คือฐานกว้างแล้วก็ปลายยอดจะแหลมหน่อย
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
เอามาตั้งไว้ภายในสาราวัดเลยนะครับ
เพื่อให้คนที่เข้ามาดูรังต่อหัวเสือที่ไม่เคยดูเนี่ยได้มาดูอย่างใกล้ชิดนะคะ
แล้วบอกเลยว่าหายากนะแบบนี้ไม่เคยเห็นนะ
แต่มีแค่รังนะคุณผู้ชมต่อไม่มีแล้วนะต่อหายไปแล้วนะ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
อีกความเชื่อหนึ่งถ้าเกิดว่าพึ่งหรือว่าต่อไปทำรังที่ไหน
เขาก็เชื่อว่าเออน่าจะมีโชคมีลา
ก็ว่ากันไปนะจะมีหรือมีอันนี้ไม่รู้ไม่สามารถ confirm ได้ทางใดทั้งนั้น